ว่าพรุ่งนี้จะมีสำนักข่าวใหม่เปิดตัว

ใช่วันนี้นี่เขาอุตส่าห์มาแนะนำตัวมาเจอผู้หลักผู้ใหญ่มาประชุมข่าวกับทีมข่าวเราด้วย

ดูเลยค่ะ เนี่ยอย่างเงี้ย นอนแบบว่าใส่ฟงใส่เฟือกอะไรอย่างเงี้ยลพบุรี

อ๋อคุณไม่รู้จักผมเหรอครับ

ราชครับที่จะ on air นะครับทางช่องไทยรัฐทีวี อะไรอะไรอะไร

นี่ ยังไงคะนักแสดงท่านหนึ่งเหรอคะพี่อุ๋ย
ตอนเที่ยงนี่เขามาแนะนำตัว

ไม่ใช่จะบอกว่าคุณปะนดผอสถานีไทยรัฐ

ใช่ส่วนนี้คือคุณชินชินวุฒิ

ข้างนี่ก็คือคุณแป้งสรรชัด น้องแป้งนี่ลูกสาวพี่เอชายา
ถูกต้องหน้าเหมือนเด๊ะขนาดนี้ถัดมาคือคุณนนวรวัฒน์
ตัวพร้อมกับบอกเล่าให้ฟัง สำนักข่าวด็อกนิวส์พรุ่งนี้
เปิดทำการแล้วหกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง อ่า
แม้จะเป็นละครนะ แต่คุณหนุ่มอัตภพรคุณชินชินวุฒิ ใช่ค่ะ
เนี่ยบอกว่าสร้างมาจากข่าวจริงๆเนี่ยแหละ หลายหลาย ใช่
เหตุการณ์เดี๋ยวท่านจะได้เห็นในในละครเรื่องนี้
แก๊งป่วนสืบข่าวคือพี่หนุ่มบอกเลยว่าเอาข่าวที่คนไทย
เราเคยผ่านตาเคยคุ้นหูกันเคยดูกันผ่านหน้าจอไทยรัฐ
ทีวีช่องสามสิบสองนี่แหละมายำรวมกันในเส้นเรื่องเดียว
หวยสามสิบล้าน ไอซ์หีบเหล็ก เดี๋ยวจะมีหมด อ่า ใช่
เลยแล้วที่สำคัญมีตัวละครตัวหนึ่งนะ เขียนขึ้น ตัวไหนคะ
มาเป็นการเฉพาะแบบตั้งใจเลยเพราะว่าทีมงานเนี่ยคุณหนุ่ม
พรบอกว่าที่ทำละครเรื่องนี้เนี่ยเขาดูข่าวไทย
รัฐนิวโชว์ เขาชอบติกันมาก เพราะฉะนั้นพี่อีท อ๋อเหรอคะ พี่ติเหรอ
โปรงลางเห็นไหมในละครเรื่องนี้เนี่ย อ๋ออย่าบอกนะว่าเล่น
เป็นพี่ติอะ เขียนมาจากติเลยติกิติศักดิ์วิราชัย
เจริญศุกร์ นี่แปลว่าพี่อีทต้องคุยกับลิงนะ ต้องคุยกับ
ลิงต้องสัมภาษณ์หมาต้องคุยภาษามิงกระบาเลยนะ
แล้วน้องมิ้นเล่าต่อน้องมิ้นชอบพี่หนุ่มอัตภพรมาก
ชอบมากชอบมากคือเออชอบตั้งแต่ที่เขาเป็นสมัยเป็นนัก
แสดงแล้วคือต้องบอกว่าแก๊งนี้เนี่ยเป็นนักข่าวตัวตึง
รวมตัวกันสำนักข่าว Dog News นะคะ ที่จะฮะ พี่อุ๋ยคุยกับอุ้ย
สวัสดีค่ะพี่หนุ่มอัธพร น้องมิ้นชอบตั้งแต่ตอน
ไหนนะพี่หนุ่มอรรถพรเนี่ย แล้วไปเจอกันตอน ตั้งแต่พี่
ข่าวใส่ไข่เมื่อเย็นทำไมไม่บอกกัน เออเขามา นี่พี่หนุ่มอรรถ
พรนะ ผู้กำกับ อ่าน้องมิ้นคุยกับพี่หนุ่มอรรถพรหน่อย อุ้ย นี่
เขินหน้าแดง ชอบตั้งแต่ตอนไหนนะ ตั้งแต่สมัยพี่เป็นนัก
แสดงแล้วก็พี่ร้องเพลงเสือใหญ่แล้วก็มาเป็นผู้กำกับ พี่หนุ่มไป อ้าว อีหนุ่มหยุดอ่านี่มาแล้ว พี่ค้างไปเลย ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราติด

พรนะคะพี่หนุ่ม ขอบคุณครับ ยินดีค่ะ ฝากด้วยนะครับ
คุณผู้ชมคะพรุ่งนี้ค่ะวันเสาร์นะคะ ตอนแรกหกโมงเย็น
แก๊งป่วนสืบมาพอแล้วแก๊งป่วนสืบค่ะนะคะ
ติดตามผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง รับรองได้
ว่าทั้งความสนุกความมันความฮาความตึงทุกอย่าง
รวมกันอยู่ในละครเรื่องนี้แน่นอนพลาดไม่ได้เลย
อ่านี่ผมก็บอกพี่หนุ่มอัตภพรไว้

แต่ว่าโอ้โหพี่หนุ่มอัธวัฒนเขาฝีมือดีมากนะ